ตามสัญญานะคะช่วงนี้พาไปดูสีสันกันหน่อย

ปัจจุบันก่อนเพราะว่าเชื่อว่าวันนี้วันนี้วันที่เก้า
หลายคนคงฉลองปีใหม่ฉลองแล้วฉลองอีก
เรียกว่าสิ้นสุดการปาร์ตี้กันไปแล้วล่ะ
แต่ว่านะคะที่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็รัฐสภาเนี่ย
มวลชนเขาเพิ่งจะมีการจัดงานเลี้ยงปีใหม่ก่อนวันเด็กแห่งชาติหนึ่งวัน

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยดีกว่าว่าจะอบอุ่นน่ารักสนุกสนานขนาดไหนค่ะ
มามามามา

เสียงดังฟังชัดกันตั้งแต่สื่อรุ่นเก่ายันรุ่นใหม่
ที่พร้อมใจกันตั้งแถวเรียงราย
ต้อนรับคุณครูใหม่
นายกรัฐมนตรีประยุทธ์
ที่เจียดเวลามาร่วมงานเลี้ยงปีใหม่กับกระจอกข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล
พอจบเสียงท่องคำขวัญ นายกรัฐมนตรีถึงกับยิ้มอ่อนยิ้มหวาน
แล้วก็พูดหยอกล้อว่าเห็นพวกเธอแล้วไม่มีอารมณ์
แต่เห็นแล้วน่ารักซะจริง
ทำเอากระจอกข่าวทั้งหลายส่งเสียงเกรียวกราวให้นายกกันแบบพร้อมเพรียงกัน
เรียกได้ว่าเป็นวันพิเศษพิเศษของกระจอกข่าวธรรมเนียบรัฐบาลเขาเลยค่ะ
แต่ปีนี้ดูเหมือนจะแปลกตากว่าปีก่อนๆ
ก็เพราะนักข่าวธรรมเนียบเขานัดแนะกันมาในธีมว่าเด็กแห่งชาติ
ให้เข้ากับสถานการณ์ซะจริงๆ
ง งานนี้ก็ไม่มีใครยอมใครกันเลยจ้า
ผู้สื่อข่าวรุ่นใหญ่อย่างพี่เด้งบุรดมจิตดอน และพี่สุมนทา
เขาก็ขอย้อนวัยกับน้องๆเขาด้วยล่ะค่ะ
ส่วนบรรยากาศก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ก็จัดกันแบบกันเองกันเอง
นั่งล้อมวงคุยกันเฉพาะเรื่องเบาๆแบบเด็กๆเด็กๆ
ยกเก้าอี้ให้ลุงตู่นั่งหัวโต๊ะ
นั่งเล่าย้อนวัยกลับไปสมัยเด็กๆ เรื่อยมาจนถึงมาเป็นผู้นำประเทศกันเลยจ้
พอเล่าจบปุ๊บ ลุงตู่เขาก็ไม่ลืมที่จะมอบพรปีใหม่ให้กับสื่อค่ะ
อำนวยพร พระราชทานพรนะครับให้กับพวกเราทุกคนสื่อ
ช่างภาพครอบครัวบุคคลเป็นที่รัก
นะทุกคนนะให้
มีความสุขความเจริญความก้าวหน้าประสบความสำเร็จ

ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังในสิ่งที่ควรจะได้

โดยเฉพาะยิ่งการช่วยกันอวยพรปีใหม่ให้กับประเทศไทยด้วยแล้วกัน
และ หลังจาก มอบพรเสร็จตามธรรมเนียมปฏิบัติ พอละเหนื่อยละ
สื่อมวลชน เขาก็ไม่พลาดที่จะขอ แชะภาพการนายกไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ก็ต้องกำลังทำใช่ไหมล่ะ
แบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ค่ะ
ณะที่สื่อประจำรัฐสภาเขาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
ไม่รู้อะไรไปดลจิตดลใจ ให้จัดงานเลี้ยงปีใหม่ตรงกันกับสื่อทำเนียบเป๊ะ
นี่เลยค่ะ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พรเพชรวิชิตชลชัย
หรือแม้แต่ป๋ามีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ก็ลงมาร่วมงานเลี้ยงกับบรรดานักข่าวเขาด้วยล่ะค่ะ
แถมยังมีน้ำจิตน้ำใจหอบหิ้วเอาขนมจีนแกงเขียวหวาน
ก๋วยจับร้านดังย่านเยาวราชมาร่วมแจมกับสื่อมวลชนด้วยค่ะ
แต่ที่ดูสองประธานจะเคอะเขินเขินก็ตรงที่ต้องมาร่วมชูนิ้วกดไลค์
คือแบบว่าไม่เคยกล้าทำที่ไหนมาก่อนเลยจริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน